ส่วนเหตุการณ์นี้ที่จังหวัดกระบี่ค่ะไม่น่าเชื่อนะคะคุณผู้ชมค่ะ
เดี๋ยวนี้มีเรื่องทะเลาะผิดใจอะไรกันนิดหน่อย
ถึงขั้นเอาระเบิดไปปลาใส่บ้าน
ดูภาพจากกล้องวงจรปิดบ้านที่เกิดเหตุนะคะ

แล้วปลาไปที่บ้านเดี๋ยวลองดูค่ะ
นี่ค่ะกล้องวงจรปิดหน้าบ้านนะคะในซอยเกียรติกุลที่อำเภอเมืองกระบี่ตีสองครึ่งเมื่อวานนี้
คนร้ายเป็นวัยรุ่นค่ะขี่รถจักรยานยนต์ซ้อนสามกันมาปาระเบิดใส่บ้านนะคะ
บ้านของนางทิพาพรบุญรอดอายุห้าสิบสอง
มันเป็นลักษณะเหมือนระเบิดทำเองอะค่ะคุณผู้ชม
ส่วนกล้องวงจรปิดร้านใกล้ๆก็เห็นรถจักรยานยนต์ต้องสงสัยมีวัยรุ่นซ้อนสามกันมานะคะ
แล้วเหมือนกับจอดใกล้บ้านเกิดเหตุเข็นรถจักรยานยนต์ถอยหลังกลับไป
แล้วสักพักรถคันนี้ก็ขี่กลับไปทางเดิมมุ่งหน้ากลับออกไปทางปากซอย
ตำรวจสพเมืองกระบี่บอกว่ากำลังตรวจสอบอยู่นะคะ ว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุคือใคร ครับ
ผู้เสียหายบอกว่าลองมาดูความเสียหายที่บ้านก่อนก็แล้วกัน
กระจกหน้าบ้านอย่างที่คุณผู้ชมเห็นกระจกแตกเป็นวงกว้างเลยนะคะ
กรอบกระจกอลูมิเนียมถูกแรงระเบิดฉีกเป็นรูมีเศษชิ้นส่วนระเบิด แตกเป็นเหมือนเป็นเศษพลาสติกอะค่ะคุณผู้ชมคะทั้งหมดนี้ก็ต้องเก็บไว้เป็นหลัก
คือก่อนหน้านี้เธอมีเรื่องไม่เข้าใจกันกับผู้หญิงคนนึง
แต่เป็นลักษณะเหมือนกับต่างฝ่ายต่างนินทากันไปมา
แล้วเรื่องมันบานปลายกลายเป็นปัญหาทะเลาะกัน
กลายเป็นโพสต์ด่ากันทางเฟซบุ๊ก
ทักไปหาพ่อของคู่กรณีว่าขอให้จบเรื่องได้ไหม
คู่กรณีไม่ยอมจบ จนเนี่ยอยู่ดี บ้านเธอถูก
คนเอาระเบิดมาปลาใส่หน้าบ้านก็เลยสงสัยค่ะ
ว่าใช่คนที่เธอมีปัญหาด้วยหรือเปล่านะคะ
เพราะดูภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วเนี่ย
มันคล้ายกับแฟนนุ่มของผู้หญิงที่เธอมีปัญหาด้วย
พอลูกสาวเจ้าของบ้านให้ข้อมูลแบบนี้
ตำรวจบอกว่าก็ต้องเรียกตัวผู้ต้องสงสัย

แล้วก็ไปไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิด
เพื่อหาเบาะแสและนำตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีให้ได้ค่ะ